มาดูคู่จิ้นคู่นี้กันต่อดีกว่านะคะ

คู่นี้ออกอีเวนต์ออกงานอะไร

ทำไมพี่ณเดชน์มาคนเดียว

ตามปกติแล้วแน่นอนแหละมันมีคิวของซุปตาคู่จิ้นณเดชน์ยายา
ในที่เขาเชิญมาอย่างนี้ไปร่วมงาน
แต่ว่าบังเอิญว่าสาวยายาเกิดป่วยกระทันหันค่ะ
สงสารน้องมากก็เลยไม่สามารถมาร่วมงานได้นะคะ
ทำให้หนุ่มคนรู้ใจอย่างพี่ณเดชน์ต้องฉายเดียว
ทั้งกิจกรรมบนเวทีแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โดยหนุ่มณเดชน์แย้มว่าทราบอาการป่วยของน้องสาวแล้วนะคะ
ก็ได้ส่งกำลังใจให้น้องแข็งแรงไวค่ะ
ไม่เท่านั้นนะคะพอถูกถามถึงบทบาทสุดแซ่บ
ในละครเรื่องล่าสุดของสาวยายา
เจ้าตัวเอ่ยปากชมด้วยว่ายายาแซ่บจริง
เออ ครับผมครับ
วันนี้ก็ต้อง บอกไว้เลยว่าน้องไม่สบายครับผม
ก็เลยมีการยกเลิกแคนเซิลกันกลางวันอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะน้องจริงถ้าน้องมาไหว

เท่าที่ได้ทราบมาแบบเหมือนปวดท้องปวดบิดอะครับ
ประมาณปวดปวดบิดแล้วก็เหมือนกับลุกไม่ไหวอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ตกใจครับก็ตกใจเหมือนกันนะครับผม
เพราะจริงแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรับผิดชอบกับงานมาก

ก็ถ้าเดี๋ยวดูกันอีกทีครับถ้ามีโอกาสมีเวลาก็คงเป็น
ตอนนี้ณเดชน์ได้มีโอกาสดูยังคะ?

ก็แซ่บดีครับเปรี้ยวดีครับผม
ก็ดูดูเปลี่ยน ก็ดูดูโตสวยครับสวยสวยสวยครับ

ชอบชอบลุคแบบนี้หรือว่าลุคใส
จริงเขาก็คงเป็นได้หลายลุคแหละครับผม

จะเอาคำตอบไหนล่ะณเดชน์ว่าอย่างนี้
มีแพลนจะไปแฮฟดินเนอร์กันสองต่อสองที่ไหนไหมจ๊ะ
ยังหรอกครับยังไม่รู้ต้องดูกันอีกทีครับ

ถ้าสมมติไปปีนี้จะลงเองไหมคะหรือว่าต้องให้คนอื่นแอบถ่ายมา